เราทำไปเนี่ยเราไม่สะทกไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ?

เราเราติดยาหรือเราเรากินเหล้า

กินเหล้าไหม ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหรอฮะ แล้ว

สรุปทั้งหมดกี่ศพครับ ยอมยอมรับไหมว่า

ตอนนี้มีเบาะแสว่าเราทำสามถึงสี่ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ย
จริงไหม จริงไหม จริงไหม จริงไหมพี่
ใหม่เราฝังลูกไว้ที่ไหนอะคะ เราทำไปเนี่ยเรา
ไม่สะทกไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ?

สะทกสะท้านไหมกับการฆ่าลูกตัวเอง?
พี่ลูก แท้ๆ นะพี่ ผิด เออ แล้ว รู้สึกผิดนะ เรา
ทำทำไมอะฮะ เออ เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะครับ
เราเราติดยาหรือเราเรากินเหล้าไหม

รวมทั้งหมดจากสภาวะอะไรที่มันคลั่งเหรอ กินยาจิตเว

อ้างอ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกเรา
มันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก
ตอนเราทำเราคิดอะไรอยู่ครับ แล้วเราฆ่ากี่กี่กี่ศพแล้วเนี่ย เราฆ่ากี่ศพแล้วมาบอก เดินเดินเดินเดินเดิน
โทษครับ ไปไป
เราทำเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
เราร่วมด้วยใช่ไหมในแต่ละครั้ง ที่เรา ฮะเมีย ระวังเสาระวังเสาระวังเสา

ทางนี้ทางนี้ดิทางขวาดิ ฮะพี่พี่มีกี่เมีย เดินไปเดินเดินเดินเดิน ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ

แล้วก่อนหน้านี้ทำไมเราไม่ออกมารับสารภาพและเราปกปิดมาโดยตลอดเลยเหรอ?

มันเนื่องจากสาเหตุที่ว่ากินยายาจิตเภท

กี่ปี กินกิน มากี่ปี กี่ปีแล้ว มาทำไมกี่ปีกี่ปีพี่ หลายปีหลายปีแล้ว หลายปี
กินแล้วทำไมกินกินแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย
แขนไอ้อันนี้เขาก็ก่อนเออ